ไปดูเรื่องอื่นกันหน่อยนะคะ ดูเรื่องอื่นดีกว่าฮะ
มาดูเรื่องของความหัวใจแกร่ง
มีหนุ่มพิการคนหนึ่งนะคะในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
อยากให้พี่ชายพาไปออกกำลังกายนะคะ

แล้วก็ไม่อยากเป็นภาระของครอบครัวค่ะ

อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จะใช้ไม้ค้ำสองอันพยุงร่างกายแบบนี้
เพื่อที่จะเดินรอบรูวิ่ง
ที่สนามกีฬากลางอำเภอบางสะพานน้อย
ระยะทาง แปดร้อย เมตรต่อหนึ่งรอบ
สิ่งที่เห็นคือความตั้งใจนะ ใช่ค่ะ
โดยมีคุณวิชานนท์สันติวิทยารมพี่ชายคอยดูแล
แล้วก็ร่วมออกกำลังกายไปด้วยนะคะ
ซึ่งคุณกริจนาราบอกว่าทุกวันนี้ไม่อยากให้สุขภาพของตัวเอง
ซึ่ง มีปัญหาเกี่ยวกับขานะคะย่ำแย่ลงไปอี
เพราะว่าจะกลายเป็นภาระของครอบครัวที่ต้องมาดูแล
หลังจากได้ดูข่าวก็ทราบว่าสนามแห่งนี้
มีเครื่องออกกำลังกายเป็นสนามใหม่มีลู่วิ่งด้วยนะคะ

ก็เลยนอกจากที่อยากจะให้ตัวเองไปออกกำลังกายแล้ว
ก็บอกให้คนในครอบครัวนะคะบอกว่าต้องการออกกำลังกาย
เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงจะได้ไม่ต้องทานยา
โดยในขณะที่ออกกำลังกายก็จะมีกลุ่มคนมาให้กำลังใจ
แล้วก็ร่วมวิ่งไปพร้อมกันด้วยนะคะ
ในแต่ละวันค่ะก็จะเดินบนลู่วิ่งนะคะ
ประมาณสามรอบใช้เวลาสี่สิบนาที
พร้อมกันนี้ยังได้เชิญชวนให้ประชาชนทั่วไปค่ะ
โดยเฉพาะคนบางสะพานน้อยที่รักสุขภาพนะคะ
ไปออกกำลังกายด้วยกันเยอะเลย
ซึ่งคุณวิชานนท์ซึ่งเป็นพี่ชายนี่บอกว่า
ครอบครัวประกอบอาชีพค้าขายมีน้องอยู่เพียงคนเดียวนะคะ
แต่ว่าก็ต้องมาประสบเหตุนะคะ
จนทำให้พิการที่ช่วงเอวลงมานะคะ
ส่วนการออกกำลังกายเป็นความมุ่งมั่นของน้อง
ที่ต้องการจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
แล้วก็ที่สำคัญจะได้ไม่เครียดด้วยนะคะ
ซึ่งตนเองและก็ครอบครัวไม่ขัดข้องค่ะ
เกือบทุกวันหากไม่ติดภารกิจใดหรือฝนฟ้าตก
ก็จะขับรถยนต์พาน้องไปออกกำลังกายที่สนามแห่งนี้

โอ้ดีจริงเลยนะครับ